คุณผู้ชมคะมาดูประเด็นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
เช้าวันนี้กันหน่อยเรื่องของการแอบอ้างราชสกุลยุคลนะคะ
แล้วก็เข้าไปที่พระบรมมหาราชวังเพื่อกราบถวายบังคมพระบรมศพ
ในหลวงรัชกาลที่เก้าคือมีประเด็นที่แอบอ้างชื่อ
ของหม่อมราชวงศ์แม้นนรมาศยุคลสวัสดิ์ชูโต
ซึ่งเป็นบุตรสาวของพลตรีหม่อมเจ้าจุลเจิมยุคล
คืออ้างชื่ออ้างนามสกุลเข้าไปกราบถวายบังคมพระบรมศพ
แล้วก็เป็นลักษณะของการแทรกคิวด้วยนะคะซึ่งเมื่อวานนี้
ก็ได้มีการไปแจ้งความดำเนินคดีแล้วก็เป็นข่าวพาดหัวข่าวหน้าหนึ่ง
หนังสือพิมพ์ไทยรัฐเช้าวันนี้ด้วยคือได้มีการนำหลักฐานไปยืนยัน
ทั้งบัตรประจำตัวประชาชน ทั้งภาพจากกล้องวงจรปิด ค่ะ
คือยืนยันว่าไม่เคยพาใครไปแทรกคิวนะ แล้วก็ไม่เคยทำพฤติกรรมในลักษณะแบบนี้อืม
ก็เลยเชื่อว่าเป็นกลุ่มที่เป็นคนร้ายแอบอ้าง

เมื่อวานนี้เนี่ยพลตรีหม่อมเจ้าจุลเจิมยุคลพร้อมด้วย
หม่อมราชวงศ์แม้นรมาศยุคลสวัสดิ์ชูโตบุตรสาวได้นำหลักฐานนะคะ
เป็นภาพถ่ายบัตรประจำตัวประชาชนภาพจากกล้องวงจรปิด
ที่เห็นหน้าของคนที่อ้างตัวว่าเป็นหม่อมราชวงศ์แมนนรมาศ
แล้วก็ใบลงลายมือชื่อเพื่อเข้าร่วมพิธีสวดพระอภิษฐรรม
พระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้าณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท
ในพระบรมมหาราชวัง คือนำหลักฐานต่างๆเหล่านี้นะคะ
ไปแจ้งความที่สถานีตำรวจนครบาลพระราชวัง
พลตรีหม่อมเจ้าจุลเจิมท่านบอกแบบนี้ค่ะว่าได้รับแจ้ง
จากญาติราชสกุลสวัสดิวัฒน์ว่ามีคนอ้างตัวว่าเป็นหญิงแม้น
พาคนเข้าไปประมาณ สี่ห้า คน ไปร่วมในพิธีสวดพระอภิธรรมพระบรมศพ
พอตัวเองก็ไปสอบถามหญิงแม้นสอบถามบุตรสาวนะคะ
บุตรสาวก็บอกว่าไม่เคยเลยไม่เคยพาใครแทรกคิวเข้าไปภายในพระบรมมหาราชวังเลย
ทางสำนักพระราชวังก็ตรวจสอบค่ะ ตรวจสอบบัตรประจำตัวประชาชนของกลุ่มบุคคลที่แอบอ้าง
ก็พบว่าแอบอ้างจริงๆ เพราะว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับราชสกุลยุคลอะไรเลยค่ะ
เรื่องต้นก็เลยมีการว่ากล่าวตักเตือนแล้วก็ปล่อยตัวไป
ลองฟังเสียงพลตรีหม่อมเจ้าจุลเจิมยุคนและหม่อมราชวงศ์แม้นนฤมาศยุคนด้วยนะคะ
ก็มีพระราชบัณฑูรบอกให้ดูแลประชาชนให้ดี
เราเราเราเราไม่ได้ปฏิบัติด้านนี้
เพราะฉะนั้นต้องเห็นใจประชาชนที่เข้ามากราบ
เพราะว่าเขาเดินทางมาจากต่างจังหวัดหรืออะไร
แต่ก็มีพวกหากินที่รับอ้างพาเข้ามาด้านหลัง
เพราะว่าการที่พวกผมนั่งอยู่ด้านหลังที่

น้อย มากันเป็นหมู่คณะเลยค่ะ เห็นเกือบสิบคนนะคะ ที่แต่ว่าพอในวังเขาเห็นหน้าไม่คุ้นว่าเออ
ตำรวจก็รับเรื่องเอาไว้ค่ะ แล้วก็รวบรวมพยานหลักฐานนำไปหารือกับทางสำนักพระราชวัง

ซึ่งการกระทำนี้นะคะคุณผู้ชมคะอาจเข้าข่ายความผิด

เหมือนที่หญิงแม้นบอกไปเมื่อสักครู่นี้ว่า
เขาเข้าไปเป็นหมู่คณะเป็นสิบคนเลย
แต่ว่าคนข้างในเขาก็จำได้

ไม่ใช่นี่ไม่ใช่หญิงแม้นนี่ไปอ้างชื่อนะคะ

แล้วก็ต้องถูกดำเนินคดีด้วยนะคะ